อันนี้เป็นคนไปทำร้ายสุนัขมีเจ้าของเฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์เป็นภาพเอาไว้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีเดินเหมือนกับเอาน้ำอะไรก็ไม่รู้
ไปสาดใส่สุนัขของเขาเนี่ยค่ะภาพนี้เลย
ชื่อว่าเจ้าถุงเงินถุงทองสุนัขตัวนี้
ว่าน้ำอันนี้เป็นน้ำกรด เพราะพอสาดเข้าไปเจ้าถุงเงินถุงทองดูสิ
มันก็จะแบบดิ้นหน่อยมีแผลผู้พองนะคะ
ขนเขินนี่ร่วงเต็มเลย เจ้าของสุนัขเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ ครับ
คลิปคลิปนี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของสุนัขเขาก็โพสต์อีกคลิปหนึ่ง
เขาบอกว่าเจอกับคุณลุงที่เอาน้ำมาสาดแล้วนี่
คุณลุงก็ยกมือไหว้ขอโทษคุณลุงบอกว่าเคยถูกเจ้าถุงเงินถุงทองกัด
ก็เลยแค้นที่มาสาดเนี่ยไม่ใช่น้ำกรดนะ
เป็นน้ำยาล้างเครื่องเนี่ยค่ะ
คลิปนี้ก็ถูกโพสต์ไว้นะคะในโลกโซเชียลนะคะ
อย่างที่เห็นนี้เลยเจ้าของสุนัขเขาโพสต์เอาไว้ตอนแรกเนี่ย
เขามีข้อความบอกว่ายิ่งเปิดเจอยิ่งขึ้น
หมามันไปทำอะไรให้คุณมันอยู่ในรั้วบ้านแท้เนี่ยค่ะ
เพราะว่าสาดออกมาจากด้านนอกบ้านไงสาดเข้าไปแบบนี้
เรื่องนี้ก็พอแชร์ไปในโลกโซเชียลคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
ทางเจ้าของสุนัขเขาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะคะหลังจากโพสต์คลิปนี้
เขาก็ออกมาชี้แจงเพราะว่าพอมีคลิปนี้โพสต์ออกไปเนี่ย
คนไปแสดงความคิดเห็นแล้วคนไปให้ข้อมูลบอกว่า
เจ้าสุนัขตัวนี้ตัวสีน้ำตาลเจ้าถุงเงินถุงทองตัวนี้
กัดเด็กคนนึงที่จังหวัดราชบุรี
พ่อของเด็กก็เลยโกรธเอาน้ำกรดมาสาดใส่สุนัข
เจ้าของสุนัขเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวมั่วนะคะ
แล้วมีภาพเด็กมาด้วย ใช่ค่ะเขาบอกเป็นข่าวมั่วค่ะ
บ้านผมมาอยู่กรุงเทพ สุนัขของผมก็เลี้ยงอยู่กรุงเทพ
มีรั้วรอบขอบชิดไม่เคยปล่อยออกไปข้างนอกเลยพอพาไปข้างนอกเนี่ย
ก็มีสายจูงทุกครั้งดังนั้นเรื่องนี้ที่โพสต์ไป
ข่าวมั่วนะคะเหมือนกับเอามาเชื่อมกันเอง
เนี่ย ใช่เชื่อมกันไปเชื่อมกันมาจนมั่วไปหมด โอ้แล้วอะไรไปถึงนั่น
เขาบอกไม่ใช่ ใช่ค่ะทีนี้ค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันถูกทำร้าย
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นี้นะคะ เจ้าของสุนัขเขาโพสต์อัปเดตว่า
เจอตัวผู้ชายคนที่สาดน้ำที่คาดว่าเป็นน้ำกรดตอนแรกเนี่ยนะเจอแล้ว ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยอมรับทุกอย่างยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าที่ทำไปเพราะเมา
แล้วก็น้ำที่สาดใส่สุนัขเนี่ยไม่ใช่น้ำกรดแต่เป็นน้ำยาล้างเครื่อง
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเดินผ่านบ้านหลังนี้ เห็นสุนัขตัวเนี้ย
ก็เลยเข้าไปแห่สุนัขเล่นแต่สุนัขตัวนี้กัดก็เลยโมโห
เลยมาแก้แขนก็คุณไปเล่นกับเขาก่อน คือเจ้าของสุนัขบอกว่าถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิด
ยังเห็นว่าสุนัขของเขาพอเห็นลุงยังหางกระดิกเดินเข้าไปหาอยู่เลย
ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าที่เขาไปเล่นกับเจ้าถุงเงินถุงทอง
แล้วก็ถุงเงินถุงทองมันกัดเขาเนี่ยนะแค้นนะ
เพราะลุงเอามือแหงเข้าไปในบ้านไงไปเล่นกับสุนัขเขาก่อนไง
น้ำยาล้างเครื่องนะคุณเขียนมาสอนมันก็สารเคมี ถูกมันก็ก็เกือบเกือบน้ำกรดอะน้องๆน้ำกรดอะนะคะ
ส่วนอาการของเจ้าถุงเงินถุงทองตอนนี้นะคะแผลหายแล้ว
เจ้าของไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะที่สอนอท้องที่แล้ว
แล้วก็เลยออกมาเตือนด้วยเตือนผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะคะว่า
ถ้าเข้ามาใกล้บ้านอีกหรือสุนัขของเขาเป็นอะไรไปอีก
ก็จะคิดว่าเป็นฝีมือของลุงเป็นคนแรกเลยแหละ
แล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะนี่ดูแผลนะคะ

เนี่ยขนหลุดแล้วก็เป็นแผลผู้พองแบบนี้
เขาก็ยังไม่แจ้งความดำเนินคดียังค่ะลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
นี่ความจริงเอาผิดข้อหาทารุณกรรมสัตว์ได้นะเนี่ย ใช่ค่ะ